ท่านผู้ชมครับถ้าดูเรื่องของแกนนำกลุ่มรัศดรหก
หรือว่านักศึกษาที่ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีกันอยู่ในช่วงเวลานี้
นะครับก็เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากการชุมนุมในหลายเวทีเนี่ยนะครับ
วันนี้นางธิดาถาวรเศษซึ่งเป็นอดีตแนวร่วมนปช.
บอกว่าวันนี้ได้ไปเยี่ยมนายนัทธวุฒิสายเกลืออดีตแก่นำนปช.
ที่ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็คุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
สารก็พิพากษาในคดีของคุณนัทธวุฒิไปแล้วนะครับ
ซึ่งนางธิดาเนี่ยบอกว่าระหว่างที่ไปเยี่ยมนายนัทวุฒินะครับซึ่งก็ได้พูดคุยกันผ่านกระจก
ที่ควบคุมตัวของทางราชธรรมนะครับ ก็เหลือบไปเห็นเพนกวินกับไม้ พานุพงศ์หรือว่าไม้ระยองนะครับ
พบว่าทั้งคู่ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ โดยในส่วนของเพนกวินกับไม้นะครับ
อยู่แดนเดียวกับนัทธวุฒิสายเกลือจากการพูดคุยนะครับนางธิดาบอกว่าที่คุยกับนายนัทธวุฒินะฮะ
นายนัทวุฒิรับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลเพนกวินกับไม้ให้ แล้วก็ยังคุยกันแบบติดตลกนะฮะ
เดี๋ยวอยู่ในนี้ก็อาจจะลดความอ้วนเนี่ยฮะ
แกนนำนักศึกษาที่ถูกควบคุมตัวดำเนินคดี
เดี๋ยวเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะฮะเอาทางนางธิดาก่อนนะครับ
นางธิดาเนี่ยบอกว่า ตอนนี้ในส่วนของเพนกวินกับไม้เนี่ย
ได้เจอกับนัทธวุฒิแล้วเขาอยู่แดนเดียวกันอันนี้ไม่น่าห่วงนะ
แต่ห่วงก็คือห่วงน้องรุ้งปนัสยาซึ่งก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ถูกคุมขังอยู่ณขณะนี้ ก็คือมาเยี่ยมคุณณัฐวุฒิแต่ว่าเวลามองเห็นก็มองเห็นหมดอะมองเห็นเพนกวินพอดีเขาเตรียมจะพบกับทนายไม้นะฮะแล้วก็เห็นคุณสรยุทธ์นะฮะก็คือ อ่าเขานั่งคุยอยู่ ก็โดยสายตาก็เห็นเพนกวินก็
สบายดี นะฮะสบายดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อยู่ในแดนเดียวกันกับณัฐวุฒิ
ดังนั้น ไม่น่าต้องห่วงก็คือแน่นอนก็คือ
อาจจะมีความไม่สะดวกสบายในฐานะของคนที่อยู่ในเรือนจำ
เหมือนกับคนอื่นแล้วโดนกักตัวด้วย
กระทั่งครอบครัวก็ไม่ได้คุยนะซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่
ในทัศนะอาจารย์ว่ามันเถนตรงไปหน่อยนะ
นะเขาบอกเพนกวินยังยังชอบกินขนมอยู่
อาจารย์ก็บอกเขาว่ามันในนี้มันมีข้อดีอยู่อย่าง
ถ้าเป็นไปได้เพนกวินจะได้ลดน้ำหนัก
ส่วนเรื่องของรุ้งปนัสยานะครับ
ธิดาบอกว่าที่เป็นห่วงก็คือเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดได้ข่าวว่าทางกระทรวงยุติธรรมก็ไปเยี่ยมแล้วนะครับ
เชื่อว่าเรื่องกลั่นแกล้งต่างคงจะไม่มี
แต่ลุงเนี่ยเป็นคนเดียวที่เป็นนักโทษการเมืองผู้หญิง
นี่แหละอาจารย์ก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงมาก
และข้อสำคัญคือตอนนี้ เวลาเขาใช้กติกาโควิดเนี่ย
พอใช้กติกาว่า เยี่ยมไม่ได้เนี่ยเราก็ลำบาก
แต่ว่าก็มองว่าอาจารย์เห็นข่าวว่ารัฐมนตรีไปเยี่ยม
ก็น่าจะเป็นทางจิตวิทยาสักหน่อยว่าถ้าขนาดรัฐมนตรีมาดูแลเนี่ย นะ
อาจารย์หวังอย่างนั้นนะหวังไปในทางที่ดีว่า
ถ้ารัฐมนตรีหรือว่าเลขานุการรัฐมนตรีมาดูแล
อย่างน้อยที่สุดก็คือ เราน่าจะเบาใจได้ว่าจะมีการกลั่นแกล้งเป็นพิเศษคงไม่มี
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พร้อมด้วยนักศึกษาและผู้ปกครองทำเรื่องต่อเจ้าหน้าที่กรมราชธรรม
ขอเข้าเยี่ยมนายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวินนะคะ
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งนะคะ
ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและสถานทันทะสถานหญิงกลาง
สองแก่นำกลุ่มราศดรเนี่ยค่ะที่ถูกควบคุมตัวหลังจากถูกดำเนินคดีการชุมนุมทางการเมือง
สองคนนี้ยังอยู่ในเรือนจำกันนะคะอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ไปเยี่ยมเนี่ยก็นำหนังสือค่ะนำตำราเรียนไปให้กับทั้งสองคนนะคะ
เพราะว่าใกล้สอบแล้วเป็นห่วงเรื่องของการเรียน
แล้วก็เรียกร้องอยากจะให้สารพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
เพราะว่าทั้งสองคนทั้งรุ้งทั้งเพนกวินก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประจักษ์ก้องกิรติ
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่า
ทั้งสองคนนะคะทั้งเพนกวินทั้งรุ้งเป็นเด็กเรียนดี
อยากให้กลับไปเรียนภายในมหาวิทยาลัยเหมือนกับเพื่อนตามปกติ
จะได้ไม่กระทบต่อการเรียนนะคะโดยเฉพาะจะมีการสอบปลายภาคแล้ว
มองว่าการถูกดำเนินคดีของทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ไม่ต่างจากการถูกดำเนินคดีของไผ่ดาวดิน
ที่ได้รับการประกันตัวโดยไม่มีเงื่อนไข
ก็เลยอยากจะให้ศาลท่านพิจารณาให้ประกันตัวสองคนนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าภัยดาวดินได้รับการประกันตัวไปแล้ว
ส่วนสารภาพการเป็นนักศึกษาของทั้งสองคนนะคะ
เพนกวินทั้งรุ้งเนี่ยนะคะแม้จะถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ
แต่ยังคงเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ค่ะ
เพราะการแสดงออกทางการเมืองเป็นสิทธิพลเมืองตามรัฐธรรมนูลที่สามารถทำได้
แต่อาจารย์ก็กังวลเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมากับทั้งสองคนนี้นะคะ
สอบปลายภาคซึ่งก็คือต้นพฤศจิกายนต้นธันวาคมนะครับ
ถ้าตอนนั้นยังไม่ได้รับการปล่อยตัวแล้วจะต้องจัดการเรื่องสอบปลายภาค
คงจะต้องประสานกับทางเรือนจำอีกทีนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้สอบปลายภาคเลยทุกวิชา
อันนี้ก็ จะมีผลก็น่าจะติด เอฟ ทั้งทั้งหมดทุกวิชาเลยนะครับ
เพราะปกติสัดส่วนสอบปลายภาคก็เป็นสัดส่วนที่สูงถ้าไม่ได้สอบนี้ก็น่าจะไม่ผ่าน นะครับ
ในวิชาต่าง อาจารย์ก็เลยเรียกร้องว่าขอให้มีการประกันตัว จริงครับเราก็จริงๆที่เอาหนังสือมาฝากเอาตำราเรียนมาฝาก
ไม่ได้อยากให้นักศึกษาต้องมาเรียนหนังสือในห้องเรียนในห้องขังนะครับ
ยังไงที่ของนักศึกษาก็ควรจะเป็นห้องเรียนปกติกับเพื่อนกับอาจารย์
นี่นะคะอาจารย์ก็เลยเรียกร้องไปสามข้อนะคะ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อนักศึกษาที่อยู่ในเรือนจำอย่างเป็นธรรม
ขอให้สารท่านพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
และขอให้สังคมเคารพการแสดงออกของกลุ่มนักศึกษาด้วยค่ะ